เรามาดูความคืบหน้ากับคดีที่มี
คนร้ายเขาเรียกว่าโจรธมินแล้วกันนะฮะ

ก็ตามผู้หญิงคนหนึ่งไปก็เป็นผู้หญิง
สาวใหญ่แล้วกันสูงวัยแล้วล่ะเรียกคุณป้าก็ได้คงไม่ผิดนะคุณผู้ชม
เขาไปแวะจอดมอเตอร์ไซค์เติมเงินโทรศัพท์
ผู้ชายคนนี้ทำทีเป็นถามนั่นถามนี่สุดท้ายแอบไปข้างหลัง
เอาไม้ฟาดคุณป้าไปสามทีสี่ที
คุณผู้ชมนี่คือคลิปที่เกิดเหตุเนี่ยทำเป็นเหมือนจะมาเติมเงินเหมือนกัน
แล้วก็ชวนคุยคือเหมือนตู้เติมเงินมันเสียค่ะ
คุณป้าแกมาเติมก่อนแล้วเหมือนตู้มันเสีย
ก็คุยคุยกันแล้วก็ผู้ชายคนนี้ตอนแรกก็ทำมือชี้ไปชี้มาเหมือนว่ามันมีตู้อยู่ตอนนั้น

ฟาดไปสองสามแล้วก็นี่ฮะ
ฟาด แรง มาก โอ้โห ไม่ ยั้งเลยนะ
แต่ก็ไม่รอดคุณผู้ชม
ถูกจับได้ถามว่าทำไปทำไม

ต้องการหาเงินเติมน้ำมันไปหาเมียครับ

แล้วไปทำคุณป้าเขาเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะฮะ
คือเมื่อวานเนี่ยก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คดีคุณป้าก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก
ก็มา ให้ สัมภาษณ์กับ สื่อมวลชน ได้ นะครับ อืม ค่ะรู้แล้วเนาะเฒ่าบัดนี้เฮา รู้แล้ว

คุมตัวนายอนุสรสวัสดิ์อายุสามสิบห้าปี
เป็นผู้ต้องหาที่ใช้ไม้กระหน่ำตีนางเกษรสุขสบายอายุหกสิบปี

จากนั้นขโมยทรัพย์สินก็เป็นเงินสด หนึ่งพันสองร้อย บาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
จุดที่ไปทำแผนก็อยู่ที่บริเวณหน้าร้านมินิมาตรริมถนนในจังหวัดอุดรธานี

ผู้เสียหายเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากการดูหมอลำนะฮะ
ขณะที่ขี่รถมาสังเกตเห็นคนร้ายก็คือมีผู้ชายคนนี้ขี่รถตามมานะฮะ
เขาก็เลยแวะเติมเงินโทรศัพท์นะฮะที่ตู้เติมเงินที่มันอยู่ริมถนนเป็นตู้หยอดเหรียญที่หน้าร้านมินิมาร์ท
ตอนกำลังเติมเงินเนี่ยคนร้ายก็ยืนอยู่ข้างหลังรู้แล้วนะมีผู้ชายยืนอยู่ข้างหลังแล้วเขาก็ชวนไปดูหมอลำด้วยนะ
ตอนนั้นเนี่ยรู้ทันทีว่าต้องเป็นคนที่ไม่ดีแน่นอนมันมีเซนส์บอกมาและพยายามจะตื้อบอกว่าไปดูไปดูหมอลำกันไหมนะ
จึงบอกว่าขอเติมเงินบอกญาติก่อน จากนั้นก็ทำทีเป็นเติมเงินแต่ว่าเงินมันไม่เข้าไงนะฮะแล้วก็ แบงค์ยี่สิบเนี่ย ให้ผู้ชายเติมนะฮะเขายื่นแบงค์ยี่สิบให้ผู้ชายเติมด้วยนะ
ก่อนที่จะรีบเดินออกมา เอาเงินให้ เขายี่สิบ บาทเออให้ไปแต่คนร้ายเนี่ยดอดไปข้างหลังและลงมือทำร้ายเขาอุตส่าห์ให้เงินไปแล้วนะยี่สิบบาท อ๋อจังหวะที่คุยอยู่หน้าตู้นี่คือยื่น แบงค์ยี่สิบให้

ธอไปทำไม ทำไมต้องตีเอาปางตายเดี๋ยว
ป้าจะตาย เสียใจไหมถ้าแม่เธอโดนตีมั่งนะถามแค่นี้แหละป้าไม่ถามอย่างอื่นถาม

ชี้ชี้ทีนี้เติมเงินยังไง ไป
ก็ถอยออกมาเราก็ทำทีแต่เราหยอดถามว่าเราเติมจริงไหม

ไปให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม

แล้วคุณป้าก็มาแบบทำแผนร่วมทำแผนด้วยเลยอะ

คือไม่รู้จักมักจีกันอยู่มาเจอกันหน้าตู้เติมเงินบอก

แล้วมาตีทำไมถ้าเป็นแม่เธอเนี่ยเธอรู้สึกยังไง

ทางด้านของผู้ต้องหาก็สารภาพนะ
ขี่รถตามรถจักรยานยนต์เนี่ยพาเมียมาเยี่ยมญาติที่อุดร
แต่เมียนั่งรถทัวร์กลับไปแล้วไปทำงานที่สระบุรีก่อนกลับไปก่อน
ส่วนตัวเองเนี่ยก็จะมาหางานทำที่อุดร
วันเกิดเหตุดื่มเหล้าเข้าไปกับเพื่อน
พอเมาเนี่ยรู้สึกคิดถึงเมีย

แต่ก็ไม่มีเงินเติมน้ำมันรถก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะหาวิ่งราวทรัพย์ซะหน่อย
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามตะเวนหาเหยื่อไปเจอนางเกษรขี่รถมาคนเดียวมืด
ก็สบโอกาสพอนางเกษรจอดรถลงไปเติมเงินที่ตู้เติมเงินโทรศัพท์
ก็หยิบท่อนไม้ริมถนนซ่อนไว้ในเสื้อก่อน
ทำทีเข้าไปถามชวนไปดูหมอลำกันไหมป้านะฮะ
เกษรก็ให้เงินไปยี่สิบบาทก่อนจะปลีกตัวแล้วก็เตรียมจะขี่รถจักรยานยนต์อ้อมไปด้านหลัง
สุดท้ายไม่ได้อ้อมไปนะใช้ไม้ตีเข้าไปนะฮะ
นายอนุสรบอกว่าคิดเพียงจะตีให้สลบแล้วชิงเอากระเป๋าไป
ไม่ได้คิดว่าจะตีให้ตายนะครับ
จากการสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหาเคยก่อเหตุชิงทรัพย์ที่จังหวัดเลยมาแล้วติดคุกไปถึงหกปี
จะพ้นโทษออกมาเมื่อตุลาคมปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบเก้า
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาชิงทรัพย์แล้วก็แน่นอนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สุดท้ายไม่ได้ไปเจอเมียไม่ได้ไปเจอลูกต้องเข้าคุกอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
ถ้าดิฉันเป็นเมียฉันก็บอกไม่ต้องมาหรอก อย่ามาเลยค่ะ อืม
เดี๋ยวเมาแล้วไม่รู้จะมาฟาดอะไรกันอีก นะ ครับ